คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องของการเตรียมความพร้อมในการรองรับเรื่องของการเปลี่ยนแปลง
ในแต่ละช่วงชีวิตของคนเราอย่างหนึ่งคือเรื่องของการวางแผนการเงินอย่างรอบด้าน
เรื่องของการสร้างหลักประกันทั้งเรื่องของการสร้างฐานะที่มีความมั่นคงนะครับ
เพื่อก้าวไปสู่เป้าหมายที่วางเอาไว้แต่ว่าการวางแผนการเงินที่เหมาะสมกับตัวเรา
รวมทั้งให้เหมาะสมกับแต่ละช่วงวัยนั้นเราจะทำอย่างไรวันนี้
เรามีคำแนะนำมาฝากคุณผู้ชมด้วยครับจากคุณรักชาติสุพรครับท่านเป็นผู้อำนวยการอาวุโส
ฝ่ายการตลาดสถาบันการเงินกรุงเทพประกันชีวิต
วันนี้เราจะคุยกันผ่านระบบสไกด์เข้ามาสดกับเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับ

ถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องของการสร้างหลักประกันที่เหมาะสมกับตัวเอง
เราจะเลือกจากอะไรดีครับ
จริงๆเรื่องเรื่องการเลือกแบบประกันที่เหมาะสมเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับ
แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ต้องดูเรื่องของ วัยที่เราจะอยู่ในช่วงแต่ละช่วง
ว่าแบบ ประกันไหนที่จะเหมาะสมกับตัวเราครับ
แล้วก็เรื่องของ จำนวนเงินที่เราจะมีด้วยครับ
และถ้าเกิดว่าเราเข้าสู่ช่วงของการเริ่มต้นทำงานแล้วนะครับ
แล้วก็กำลังเริ่มจะสร้างฐานะแล้ว
เราควรจะวางแผนการเงินอย่างไรให้เหมาะสมกับวัยณขนาดนั้นดีครับ
ครับตอนนี้เนี่ยสังคมไทยเนี่ยมันเดินเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเต็มตัวแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นการวางแผนการเงินเนี่ยต้องเริ่มต้นตั้งแต่วัยเริ่มทำงานเลย
ก็ต้องเก็บเงินเพื่อการเกษียณอย่างนี้ฮะ
แล้วก็ขณะเดียวกันก็ต้องมีการเก็บออมในรูปในรูปแบบต่าง

ครับ แล้วถ้าเกิดว่าทำงานมาแล้วเริ่มจะมีฐานะแล้ว

เราควรจะเสริมสร้างเรื่องของความมั่นคงให้กับชีวิตในอนาคต

ไอ้นี้นี่วัยสร้างครอบครัวเนี่ยมันก็เหมือนกับแฮมเบอร์เกอร์

เพราะว่าค่าใช้จ่ายต่างลูกเรียนหนังสือนู่นนี่นั่น
ก็ต้องก็ทำแบบต้องทำประกันแบบที่ชำระเบี้ยต่ำๆนะครับ

อันนี้สำคัญในช่วงในช่วงที่สร้างครอบครัวเนี่ยสำคัญมาก ครับครับ
คือต้องเริ่มตั้งแต่เริ่มต้นทำงาน
แล้วก็มาจุดในช่วงที่เริ่มสร้างครอบครัว
ซึ่งแต่ละช่วงนั้นก็จะไม่เหมือนกันถูกต้องไหมฮะ

เราจะวางแผนเริ่มต้นอย่างไร
สู่เรื่องของวัยเกษียณอย่างเหมาะสมที่สุดดีครับ

พอเริ่มต้นทำงานเนี่ยเราก็ควรจะวางแผน

เพราะตอนนั้นเป็นจุดนั้นเป็นจุดที่เราไม่มีภาระอะไรมาก

เราก็จะต้องมีความคุ้มครองทำประกันแบบที่มีความคุ้มครอง

เราก็จะอาจจะต้องหันกลับมามองเรื่องของการออม

ซึ่งแต่ละช่วงนั้นมีความสำคัญพอกันใช่ไหมครับ

ทีนี้ตอนนี้หลายคนอาจจะเริ่มสงสัยว่า
เราจะวางแผนแต่ว่าเราอาจจะมีเงินไม่มากพอ

ในการสร้างหลักประกันความมั่นคงให้กับตัวเอง

ในแต่ละช่วงก็มีความแตกต่างกัน

เน้นความคุ้มครองเยอะๆ

แบบสะสมทรัพย์นี่ก็จะเป็นเรื่องที่เป็นการออม

นะครับมันฉะนั้นในแต่ละช่วงวัยถึงบอกว่า
ต้องใช้ต้องเอ่อต้องใช้แบบประกัน

นั้น นะครับ ครับแสดงว่าคุณรักชาติ
มองว่าเรื่องของการทำหลักประกันการสร้าง

มีความเหมาะสมกับทุกคนในทุกช่วงวัย

ช่วงพอเราจะเกษียณเนี่ยผมคิดว่า

จะตลอดเป็นเป็นระยะเป็นแต่ละช่วง

ก็จะเข้ามามีส่วนสำคัญแล้วฮะเพราะ พอคนอายุสูงเนี่ยครับ

ครับ ตอนนี้หลายท่านอาจจะฟังอยู่

ในการสร้างหลักประกันตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ
แล้วถ้าเกิดว่าสนใจแล้วควรจะเริ่ม
หรือว่าเข้าไปปรึกษาอย่างไรได้กับคุณรักชาติบ้างครับ

สามารถเข้าไปได้ทุกสาขาเลยนะครับ

วันนี้ขอบคุณคุณรัชชาติมากนะครับ

ซึ่งเป็นทางด้านของภูมิในการอาวุโส
ฝ่ายการตลาดสถาบันการเงินกรุงเทพ

ก็สดมาทางระบบสไกด์ของเรานะครับ
ก็เป็นวิธีการในการวางแผนการเงิน

เพื่อนำไปสู่ความยั่งยืนของวัยเกษียณของคุณผู้ชมต่อไป

เพื่อให้อนาคตนั้นก็มีความมั่นคง
แล้วก็ยั่งยืนแล้วก็มีหลักประกันที่ดีนะครับ